มาดูเรื่องราวทางการเมืองคุณผู้ชมครับการประชุมวิปสามฝ่าย
ไม่ได้ข้อสรุปไม่ได้ข้อสรุปนะครับว่าจะเสนอชื่อนายพิธาเนี่ยนะครับ
ในวันพรุ่งนี้ได้อีกหรือเปล่า คือประธานรัฐสภาบอกว่าถ้าอย่างนั้นนะ
เข้ามา เข้ามามีปัญหาแน่อย่างนั้นอภิปรายกันก่อนเลยสองชั่วโมง
สองชั่วโมงเสร็จปั๊บแล้วแล้วจะได้ข้อยุติในแนวทางไหนครับอาจารย์
อาจารย์วันนอบอกว่ายังตอบไม่ได้ ดูกันหน้างานเลยพรุ่งนี้
ถ้าประธานวินิจฉัยได้จะวินิจฉัยถ้าประธานวินิจฉัยแล้วอาจจะไม่ได้
หรือไม่เหมาะสมก็โหวตกันนะครับนายวันมุธมัธนอมธานะครับประธานรัฐสภา
ท่านบอกว่าคือการประชุมวิบสามฝ่ายก็ประชุมแหละ
แต่มันยังไม่ได้ข้อสรุปที่ชัดเจนว่าการโหวตนายกรัฐมนตรีวันพรุ่งนี้เนี่ย
จะยึดข้อบังคับการประชุมรัฐสภาข้อ สี่สิบเอ็ด
ที่บอกว่าห้ามเสนอยติซ้ำได้หรือเปล่า
เพราะว่ามีความเห็นจากอีกฝ่ายระบุว่าเรื่องนี้เป็นคนละเรื่องกับ ข้อ สี่สิบเอ็ด
แล้วก็ได้แยกอยู่ในอีกหมวดนึงนะครับ
ไว้ในข้อบังคับการประชุมรัฐสภาซึ่งตรงกับหมวดเก้าที่ไม่ใช่ยติทั่วไป
ดังนั้นจะขึ้นอยู่กับการประชุมวันพรุ่งนี้แหละที่จะต้องนะครับฟังเสียงของสมาชิก
อาจารย์วันนอร์บอกว่าจะชี้ขาดได้ก็ต่อเมื่อต้องฟังคำอภิปรายอย่างครบถ้วนของสมาชิกแล้ว
ซึ่งพรุ่งนี้จะให้เวลาอภิปรายสองชั่วโมงนะครับแล้วดูกันดูกันว่าวินิจฉัยได้หรือจะต้องลงมติครับ
ใน รัฐธรรมนูญสองเจ็ดสองก็ไม่ได้มีการ ระบุอย่างชัดเจนว่า ไม่ให้เสนอชื่อ
ซ้ำจากชื่อเดิมได้ และในข้อบังคับหมวดเก้าว่าด้วยการเลือกนายกรัฐมนตรีโดยเฉพาะนั้น ก็ไม่มีข้อใดห้ามไว้
เพราะฉะนั้นฝ่ายหนึ่งเห็นว่า ไม่ควรจะไปใช้ ข้อบังคับที่ สี่สิบเอ็ด ซึ่งเป็นข้อบังคับใช้สำหรับญัตติทั่วๆไป
ซึ่งอันนี้ก็ยังไม่มีข้อสรุปที่ชัดเจนนะครับ ก็ต้องไปฟังเสียง

ของสมาชิกรัฐสภาในวันพรุ่งนี้ ต้องดูหน้างาน นะว่า หน้างานนั้น ตรงตามที่คิดว่าจะต้องให้ประธานวินิจฉัยหรือ จะต้องให้มีการลงมติ
คือนักข่าวถามต่อไปในอนาคตเลย หากสมาชิกส่วนใหญ่ลงมติว่าเป็นยติตามข้อบังคับที่ สี่สิบเอ็ด
ก็คือเสนอชื่อนายพิธาไม่ได้แล้วแล้วสามารถเสนอชื่อนายกคนอื่นชิงนายกเลยได้ปะได้ไหมคุณผู้ชมว่าไงฮะ
ท่านประธานรัฐสภาบอกว่าข้อบังคับและรัฐธรรมนูญไม่ได้ห้ามนะ
ส่วนการยื่นแก้ไขรัฐธรรมนูญมาตรา สองร้อยเจ็ดสิบสอง นั้นประธานรัฐสภาระบุว่า
หากวาระเลือกนายกรัฐมนตรีจบไปแล้วก็บรรจุต่อเป็นวาระถัดไปได้เลยครับ
ไปดูบรรยากาศหน่อยบรรยากาศห้องประชุมเป็นยังไงวิปสามฝ่าย
เขาบอกว่ามีจังหวะหนึ่งเมื่อกี้ที่คุณวรพรได้นำเรียนคุณผู้ชมไปตอนต้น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
เอียงคุยกันเอียงคุยกัน
สวสมชัยท่านหัวเราะครับหัวเราะ
แล้วก็พูดบอกว่าเข้าใจเข้าใจเข้าใจ
แต่เป็นการสนทนาที่สวสมชายเนี่ยไม่ได้สบตานะครับ
ไม่ได้สบตาในชัยธวัฒน์เลยเห็นไหมนะครับ
คุณชัยธวัฒน์ก็พยายามคุยด้วยนะครับ
สวสมชัยก็เอียงหูฟังเฉย
หลังจบการประชุมนักข่าวเลยถามสวสมชายครับว่า
คุยอะไรกับคุณชัยธวัฒน์นะท่าน
สวสมชายก็บอกไม่มีอะไร
แค่คุยกันว่าไม่ได้มองไปถึงการเสนอ
นายกรัฐมนตรีคนนอกเข้ามาโหวตนะครับ
และที่ประชุมมีความเห็นต่างกันเรื่องยติที่เสนอมา
สวมองว่ามันขัดต่อกฎหมายมันเป็นยติซ้ำ
ควรจะเสนอยติใหม่หรือ คนใหม่เข้ามาโหวตเลย
ซึ่งตรงนี้ยังเป็นข้อที่เห็นต่าง

ส่วนขณะขณะที่นายชัยธวัฒน์เนี่ยนะครับบอกว่า

คุยกันเหตุผลเรื่องของข้อบังคับการประชุมนั่นแหละ อธิบายเฉยว่าไม่ได้ไป เลือกไปถึงอะไรที่ว่าเขาอาจจะเข้าใจว่าไปถึงขั้นตอน
นอกอะไรไม่ใช่แค่นั้นเองครับอธิบายข้อ ทิศทางของสวพรุ่งนี้จะเป็นยังไงฮะ

ก็คือยืนยันว่าเสนอชื่อซ้ำไม่ได้ถูกไหม ทางวุฒิมีความเห็นอย่างนั้น
ติตกไปแล้วครับ ก็คุยเสนอความคิดเห็น

ก็คงเป็นเรื่องตีความข้อบังคับแหละ
ก็พยายามใช้เหตุใช้ผลกัน อ่าเนี่ยค่ะ นักข่าวคือก็พยายามเงี่ยหูฟังแล้วก็สัมภาษณ์เพื่อที่จะเอามาประติดประต่อเนอะ ครับ คืออยากจะได้ข่าวมาก
คือถ้าเข้าไปสวมนั่งข้างได้นี่น่าจะไปแล้ว
ขนาดเอาคำมาต่อกันแล้วเนี่ยเพื่ออยากจะเห็นความคืบหน้า
ใช่ค่ะคุณชัยธวัฒน์เองวันนี้นะคะก็ตอบผู้สื่อข่าว
ในประเด็นที่บอกว่ามีการโทรศัพท์ไปทาบทามประชาธิปัตย์ด้วย
คือก็ไม่รู้ว่าคือมันมีกระแสข่าวตรงนี้มา
วันนี้ผู้สื่อข่าวก็เลยต้องถามคุณชัยธวัฒน์นะคะ
ซึ่งคุณชัยธวัฒน์เองก็ยอมรับนะคะบอกว่ามีการโทรไปจริงนะคะ
ไปหานายเฉลิมชัยเลขาธิการพักประชาธิปัตย์เนี่ย
โทรไปหาจริงแต่ว่าไม่ได้รับสายแล้วการโทรไปเนี่ย
ก็คือโทรไปอยากจะไปเช็คท่าทีเรื่องการเสนอชื่อนายก
จากเสียงข้างน้อยว่าจะมีความเป็นไปได้มากน้อยแค่ไหนนะคะ
ซึ่งเนี่ยค่ะก็เป็นประเด็นที่ตอบผู้สื่อข่าวนะคะ
กับภาพที่จะเกิดขึ้นในวันที่ สิบเก้า คือวันพรุ่งนี้นะคะ
ก็ยอมรับว่าโทรศัพท์ไปหานายเฉลิมชัยศรีอ่อนเลขาธิการ
ประชาธิปัตย์จริงเป็นการเช็คท่าทีการโหวตแคนดิเดตนายก
จากพรรคเสียงข้างน้อยยืนยันว่าไม่ใช่การทาบทาม
เพื่อมาร่วมรัฐบาลเพราะหากจะเชิญมาร่วมรัฐบาล
ก็ต้องขอมติจากพรรคก้าวไกลและพรรคร่วมอีกแปดพรรคก่อนค่ะ
น่าจะเข้าใจคลาดเคลื่อนนะครับผมได้ วันก่อนได้ได้ได้โทรไปหาคุณเฉลิมชัยจริง
แต่ท่านยังไม่ได้รับสายอีกเบอร์หนึ่งปิดเครื่อง แล้วก็ไม่ได้โทรไปต่อนะครับ
จริงเจตนาคืออยากจะไปเช็คท่าทีนะครับของพรรคประชาธิปัตย์
ว่ามีความคิดเห็นอย่างไรกับการที่จะห่าง
จะมีการเสนอแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีจากเสียงข้างน้อยแค่นั้นเองครับไม่มีอะไร
ส่วนอีกเรื่องหนึ่งที่วันนี้ก็ได้พูดคุยกับผู้สื่อข่าวนะคะ
ก็คือยัตติข้อบังคับที่ สี่สิบเอ็ด ของรัฐสภาที่อีกฝ่ายหนึ่ง
อาจจะมีการเสนอไม่ให้โหวตชื่อนายพิธาซ้ำเนี่ยนะคะ
คุณชัยธวัฒน์บอกว่าทางแปดพักร่วมจัดตั้งรัฐบาลเห็นตรงกันว่า
ไม่น่าจะตีความตามข้อบังคับนี้ได้
เพราะว่าการโหวตชื่อนายกรัฐมนตรีนั้นแยกออกมาตามรัฐธรรมนูล
ถ้าไปตีความแบบนั้นอาจจะขัดรัฐธรรมนูลด้วยซ้ำนะคะ
เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็จะได้ฟังการอภิปรายในประเด็นนี้กันนะคะ
แล้วก็ยังกล่าวย้ำด้วยว่าพักเก้าไกลมีความมุ่งมั่นที่จะจัดตั้งรัฐบาลให้สำเร็จ
วันพรุ่งนี้ถ้าผลการโหวตในที่ประชุมไม่เปลี่ยนแปลงอย่างมีนัยยะสำคัญ
รวมไปถึงการแก้ไขรัฐธรรมนูญมาตรา สองร้อยเจ็ดสิบสอง ปิดสวิตช์สว.
โหวตนายกไม่สามารถบรรจุวาระได้ทัน
การโหวตเลือกนายกรัฐมนตรีครั้งที่สามก็ต้องเปิดโอกาสให้ประเทศเดินหน้าต่อไปได้
ด้วยการเสนอแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีจากพรรคเพื่อไทยค่ะ ถ้าเกิด วาระที่เราเสนอแก้ไขเพิ่มเติมรัฐธรรมนูญเรื่องมาตราสองเจ็ดสองเนี่ยก็ไม่
สามารถบรรจุได้ทันก่อน โหวตนายกรัฐมนตรีครั้งที่สามสมมุติถ้าเป็นแบบนั้นนะครับ ก็ก็อาจจะต้องมีก็คงเราก็คงต้องเปิดโอกาสนะครับให้กับประเทศให้มันเดินหน้าต่อไปได้ด้วยการเสนอแคนดิเดตจากพรรคเพื่อไทยนะครับ ส่วนอีกประเด็นหนึ่งพรุ่งนี้เราก็ต้องจับตาดูด้วยเช่นเดียวกันนะคะ
เรื่องนี้ก็บอกว่ายังไม่มีการคุยกันในที่ประชุมนะคะเพราะว่าไม่เกี่ยวข้องกับการเลือกนายกรัฐมนตรี
ซึ่งถ้ามีการสั่งหยุดปฏิบัติหน้าที่สสก็ยังเสนอชื่อนายพิธา
เป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีได้อยู่ค่ะ

ถ้าหากมีการเสนอชื่อพลเอกประวิทย์วงสุวรรณ
เป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีแข่งด้วยล่ะจะเป็นยังไง
หากเสนอแข่งก็เชื่อว่าจะไม่ผ่าน

และเสียงสวก็ไม่เป็นเอกภาพค่ะ
ก็ท่าทีก็ชัดเจนนะครับว่า

ครับก้าวไกลเขาก็จะถอยให้เพื่อไทย
ในจัดตั้งรัฐบาลบ้างแต่คุณพิธาบอกว่า
ยังก่อนอย่าเพิ่งคิดไปไกลขนาดนั้น
ขอให้ดูวันพรุ่งนี้ก่อนแล้วไปไหนล่ะวันนี้

ไปประชุมร่วมกับสอสอของพักนะครับ
คุณพิธาบอกว่ายังไม่ได้หารือ
นะครับ ต้องมาคุยรายละเอียดกันก่อน

ที่เราพูดถึงไปตอนตอนต้นนะนะครับ
อาจจะต้องไปผูกพันกับพักการเมืองใดพักการเมืองหนึ่งหรือพักการเมืองต่อไปอย่างแน่นอน
ลองฟังเสียงคุณพิธาหน่อยฮะ
ถ้าจะจะทำแบบนี้เพื่อสกัดกั้นผมคนเดียว แล้วให้มันกลายเป็นเรื่องของระบบทั้งหมด
อีกหน่อยเนี่ยถ้ามันมัดผมลาดพักผมมันก็จะมัดพักที่สองพักที่สามพักที่สี่ด้วยนะ

ผมว่ามันเป็นสิ่งที่ไม่น่าจะทำ
ส่วนการที่จะมองไปถึงเรื่องการถอยแล้วก็ให้เพื่อไทย
เขาดึงพักอื่นเข้ามาร่วมกับแปดพักเนี่ย
คือพรรคเก้าไกลถ้าจัดรัฐบาลไม่ได้ในทำแบบนั้น
คือคุณพิธาบอกว่าอย่าเพิ่งมองไปถึงจุดนั้นเลย
พรรคก้าวไกลก็ยังอยู่ในสมการเดิมครับคุณผู้ชมครับ
คุณผู้ชมคะจับตาดูไปด้วยกันนะคะในวันพรุ่งนี้
คุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์นะคะกับการชิงการโหวตนายกรัฐมนตรี
ก็ต้องบอกว่าเป็นสมรภูมิสุดท้ายเราตั้งชื่อว่าสมรภูมิสุดท้าย
ทุกช่วงข่าวตลอดทั้งวันนับคะแนนไปด้วยกันนะคะ
จากกูรูการเมือง รวบรวมมาให้คุณผู้ชมทั้งเจ็ดท่านด้วยกันนะคะ
ในช่วงข่าวเย็นไทยรัฐเนี่ยนะคะจะมีอาจารย์สุภาพคลี่ขจายนะคะ
แล้วก็ศาสตราจารย์ดรสิริพันธ์นกสวนสวัสดี
จากคณะรัฐศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยอยู่ร่วมพูดคุยกับเราด้วยนะคะ
ทั้งติดตามผลการโหวตติดตามบรรยากาศในที่ประชุมรัฐสภาในวันพรุ่งนี้
แล้วก็มาวิเคราะห์ด้วยกันค่ะ